เหตุการณ์ที่ไม่ใช่ลูกค้านะแต่มาเต็มร้านเลย
และที่ว่าไม่ใช่ลูกค้าเนี่ยคืออะไรไปดูกันนะครับ

บ แทบจะไม่ใช่ร้านอะไรแล้ว แทบจะเป็นที่สิงของลิงอยู่
โอ้โห

กันเพียบยกขยงมากันหมดเลย

แทบจะเป็นที่สิงของลิงอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าร้านนี้คือจริงคือร้านอะไหล่รถยนต์นะ
ที่เป็นตึกแถวอยู่ใกล้สารพระการในอำเภอเมือง

หญิงสาวเจ้าของร้านถ่ายคลิปนี้ลงติ๊กต๊อก
ระบุข้อความบอกว่าแทบจะไม่ใช่ร้านอะไรแล้ว
แทบจะเป็นแหล่งรวมลิงอยู่แล้ว

ถามว่าทำไมลิงถึงเข้ามาร้านนี้มากมายนะครับ
คำตอบคือเจ้าของร้านนี้เขาก็คุ้นเคยกับลิงอยู่แล้วนะ

ก็จะเห็นลิงเหล่านี้แล้วเขาบอกว่ารักลิง

หากตัวไหนถูกรถชนหรือบาดเจ็บจากการกัดกัน
ทางเจ้าของร้านขายอะไหล่ร้านนี้ก็จะช่วยนำลิงไปรักษานะครับ
โดยลิงฝูงนี้ชาวบ้านตั้งชื่อว่าฝูงร้านชโยวานิช

เป็นหนึ่งในแปดฝูงที่อาศัยอยู่ใกล้สารพระการครับ
อย่างตัวหนึ่งนี่เจ้าตัวนี้แสนรู้เหลือเกิน

ถ้าเกิดว่าถึงขั้นตั้งชื่อได้นี่คือต้องสนิทสนมกลมเกลียวกันมากเลยนะ
แล้วก็ต้องจำได้ไงว่าเป็นตัวไหนเป็นตัวไหน
ว่าหน้าตาเขาคล้ายกันหมดแต่ว่าเจ้าเลิฟเนี่ย

แล้วเขาจับมาทำหน้าตาประหลาดแบบนี้ได้ด้วย

เขาบอกยิ้มหน่อยนะ

ชื่อว่าเจ้าไข่แดงเออจริง
มันเป็นลิงนักสู้คุณดูเขี้ยวมาเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเขาเชื่องกับคนที่ร้านนี้มาก
นั่งนิ่งให้ง้างปากโชว์เขี้ยว

แล้วพอปล่อยเขาก็จะนิ่งแบบนี้แหละคุณ
แต่ถึงเวลานะเวลาลิงอีกฝูงหนึ่งมานะ
เจ้าไข่แดงเนี่ยโอ้โหเขาเป็นแบบนักสู้เลยนะ

ไม่ยอมเลยนะนะครับ
แต่ทีนี้เจ้าไข่แดงน่าจะแก่แล้วเหมือนกันคุณ

ฟันเกือบจะหมดปากแล้วนะลูกนะ

เหรอหรือใครไปทาตาสีฟ้าให้เขา

กลัวมันจะหันมางับแต่คือมันไม่งับไง